เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
วันนี้อาจารย์จะมาขีดเส้นใต้เมืองไทย
ต่อจากเรื่องที่อาจารย์ขีดไว้เมื่อวานี้

เมื่อวานอาจารย์พูดว่าทำยังไงก็ได้
ให้คนเคารพกฎจราจรเคารพกฎหมายนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของคนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วันนี้อาจารย์จะมาขยายความเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรกันต่อ

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะเชิญค่ะ
มาไม่ทันมาไม่ถึงฮะ ค่ะ

จอดรถแงกอยู่ข้างสถานีนี่แหละครับ
อาจารย์ค่ะเมื่อวานอาจารย์ยังบอกอยู่เลยว่ารถไม่ติด
แต่ว่าวันนี้มันติดหนักมากจริงนะคะ

วิภาวดีขาข้าว มันติดมาตั้งแต่ดอนเมือง
แล้วมาถึงพอใกล้ใกล้

อ้าวรถอีกสายหนึ่งที่มาจากดินแดงก็ติดแงก
เพราะว่าใกล้จะถึงไทยรัฐเนี่ยมันมีช่องทางที่เป็นเป็นซอยเล็ก
ที่จะเข้าไปจอดไปจดทะเบียน กรมการ ขนส่งทางบกได้ ขนส่งได้ อืม
รถก็พันกันไปหมดทั้งขาเข้าขาออกเกิดวิกฤตยุ่งกันไปหมด

เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราทำงานอยู่ไทยรัฐเนี่ยนานๆก็จะเจอแบบนี้ทีนึงคือ
รถเต็มไปหมดทั้งขาเข้าขาออกพันกันไปหมด
เพราะว่าได้คำตอบว่าอ๋อคนไปจดทะเบียนรถ
ถามว่าจดทะเบียนรถเนี่ยทำไมจดได้เป็นครั้งครั้งคราวทำไมเขาไม่จดซะ
ล่วงหน้าวันไหนก็ได้ อ้าวก็ได้คำตอบว่า
คนก็จะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนพอถึงเวลา
วันสุดท้ายหรืออาทิตย์สุดท้ายที่จะจดได้ในหมวดนั้นหมวดนี้ก็แห่กันมา
อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็จะโทษเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็ไม่ได้โทษพวกเรานี่แหละ
ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะไหนว่าระบบของกรมการขนส่งทางบกตอนหลังเนี่ย
ไหนว่าเมื่อให้ตรอไปตรวจสภาพรถเก่าแล้วเนี่ยไปจดที่ไหนก็ได้
ทำไมมันจึงยังเกิดสภาพ แห่กันมาแล้วรถติดเป็นบ้าเป็นหลังเป็นวักเป็นเวร
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกผู้อำนวยการสำนักงานทะเบียนรถยนต์เนี่ย
รู้นอนรู้ร้อนรู้หนาวมั้งไหมครับว่านี่ ว่าเขาเดือดร้อนกันขนาดไหน
แล้วทั้งหมดที่เห็นรถวิ่งมาจุกกันอยู่เนี่ย โทษนะฮะ
ผมไม่เห็นหัวตำรวจจราจรแม้แต่คนเดียวนี่ผมอยู่มุมมุมตรงนี้แหละ
ไม่มีฮะ ไอ้รถที่จะเลี้ยวเข้าไปจากวิภาวดีที่มาจากดินแดงเนี่ย
ที่เขาจะตรงไปตรงกันไม่ได้เพราะติดหางแถวรถที่จะเลี้ยวเข้าไปในกรมการขนส่งทางบก
รถที่จะเลี้ยวเข้าไปทีหลังขี้เกียจคอยคิวครับ วิ่งเลนขวามาแล้วไปอุดต่อ
ไปแทรกกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ตกลงว่า รถวิภาวดีขาเข้าที่วิ่งมาเลนซ้าย
ที่จะไปลาดพร้าวไปดอนเมืองเนี่ยถูกปิดครับ ถูกปิดไปไม่ได้
ยักแย่ยักยันกันอยู่อย่างเนี้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ผมพูดอยู่เมื่อวานว่า ปัญหาการจราจรเนี่ยมันแก้ได้
ถ้าเอาใจใส่ตั้งใจจะแก้กันจริงๆแต่ที่มันแก้ไม่ได้เพราะทำกันไม่จริง
เอาใจใส่กันไม่จริง วันนี้กรณีนี้จะเห็นเป็นตัวอย่างเลยว่า
มันเกิดวิกฤตอย่างนี้ ตำรวจท้องที่ไหนล่ะนี่
บางซื่อเหรอ ไม่แน่ใจ แต่ว่า ทำไมไม่มาแก้ปัญหา
เอาละตำรวจอาจจะมีน้อย ปัญหามันเยอะ
ปัญหาก็คือที่ผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ย ว่า ถ้าเราแก้กันให้จริง
จับกันให้จริงปรับกันให้จริง ไม่จำเป็นต้องเอาตำรวจมายืนก็ได้
คนเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันโดนเข้าไปจริงนะ
เดี๋ยวปากต่อปากเขาก็จะบอกกัน ทีนี้ ถ้าไม่มีใครฝ่าฝืนกฎจราจร
ไม่มีใครจอดในที่ห้ามจอดไม่กลับรถในที่ห้ามกลับ
ไม่เลี้ยวขวาในที่ห้ามเลี้ยวไม่จอดขวางทางเลี้ยวซ้าย
แซงขึ้นสะพานรถมันก็จะไหลลื่นเป็นปกติได้ นี่
ไอ้การที่จะออกคำสั่งให้จับจริงปรับจริงและปรับแพง
เนี่ยให้ระวังในมุมกลับด้วยนะครับ เขาบอ
ว่าพอโทษปรับมันสูงขึ้น มันจะเปิดช่องให้ตำรวจบางประเภท
ใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับผู้กระทำความผิด แล้วก็ตั้งศาลเตี้ย
ปรับใส่กระเป๋าแพงขึ้นด้วย อ่าฉะนั้นถ้าถ้าโทษปรับไม่แพงมาก
ก็ก็การต่อรองมันก็ไม่มากแต่ถ้าตราบใดโทษปรับแพงขึ้น
ไอ้อัตราเรียกเก็บสารเตี้ยมันก็จะสูงขึ้นด้วย อันนี้จะหนักเข้าไปอีก
อันนี้เขาก็ติงมานะฉะนั้นถ้าเราจะใช้มาตรการปรับจริง
จับจริงปรับให้แพงเพื่อให้คนเข็ดหลาบ
เราต้องไปเตรียมคนของเราเสียก่อน ไปเตรียมตำรวจเสียก่อนว่า
ให้กล้าไปเรียกเก็บกันสารเตี้ย ไปเก็บกันข้างถนน
ไม่ต้องไปจ่ายที่โรงพัก บอกว่าไปจ่ายที่โรงพักเนี่ยแพงนะ
ฝากช่วยจ่ายให้ถูกหน่อย ใบเสร็จไม่มีไม่ต้องออกใบเสร็จ
ลักษณะอย่างนี้ต้องแก้ปัญหาให้ได้ก่อน ซึ่ง มันแก้ยาก
มันแก้ยากต่างประเทศเนี่ย ตำรวจที่มีลักษณะอย่างนี้
เขาทำอย่างเดียวให้ออก ของเราเนี่ยไปทำอย่างนั้น
ขาดอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าที่ไปยืนเจ็บเก็บกันข้างถนนเนี่ย
เขาไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าเขาคนเดียวนะ เขาเก็บเพื่อส่งไปให้นายข้างบนด้วย
ส่งไปที่กองกำกับ กองกำกับส่งไปที่กองกำบังคับการ
กองบังคับการก็ส่งต่อไปที่กองบัญชาการ ส่งต่อกันไปทอดๆทั้งนั้นแหละ
แล้วจะแล้วจะไปห้ามใครได้ล่ะในเมื่อในเมื่อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีผลประโยชน์กับเรื่องนี้ด้วย เออฉะนั้นผมก็ก็พอเข้าใจครับว่าเออ
ถ้าจะเพิ่มโทษให้แพงขึ้น ปรับให้จริงขึ้น จับให้จริงจังเพื่อให้คน
เคารพกฎจราจร ไม่ต้องมา เป็นปัญหากับการจราจร
ไม่จอดรถขวางทาง ไม่จอดรถรอผู้โดยสารจนรถมันไหลกันไปไม่ได้
สารพัดสารพันเหล่านี้มันต้องเริ่มต้นที่ว่าต้องทำให้ตำรวจสุจริตก่อน
อีกเรื่องหนึ่ง ปิดท้ายซะหน่อยก็คือว่า
เคยมีมาตรการออกมาว่าต่อไปนี้รถชน ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกันภัยมาที่รถมาถ่ายรูป
ไม่ต้องรอให้ตำรวจเอาสีสเปรย์ขาวๆมาพ่นล้อ ว่าใครผิดใครถูก
เขาบอกว่าให้เปิดแอป ชนแล้วเนี่ยใช้แอปนี้

แล้วแยกได้เลยรถจะได้ไม่ติดนี่ผมได้ยินว่า
คณะกรรมการ ประกันภัยแห่งชาติเนี่ยได้ร่วมมือกับสมาคมประกันภัยทั้งหลาย
ว่าจะทำแอปนี้ขึ้นมา จนป่านนี้ ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นได้เรื่อง รถชนกันแต่ละทีเนี่ย
ยังจำเป็นต้องรอตัวแทนประกันภัยมาถ่ายรูป
แยกรถก็ไม่ได้ ตำรวจก็ไม่กล้าแยก
ตำรวจมาก่อนเจ้าหน้าที่ประกันภัยยังไม่มา
ก็ไม่กล้าแยกแยกไปแล้วเดี๋ยวเสียรูปคดี
รถก็ติดกันเป็นวักเป็นเวรชนกันบนโทเวย์คนตกเครื่อง
ไปเครื่องบินไปไม่ทันเขาเสียหายตั้งไม่รู้เท่าไหร่
เอาละวันนี้ก็ขอบ่นเรื่องนี้หน่อยตอนนี้ก็ยังหนักอยู่ครับเนี่ย
ใครใครจะไปจะมาบนวิภาวดีตอนนี้ เลี่ยงซะครับอย่ามาเลย
อาจารย์ทีแรก ค่ะทีแรกคิดว่าจะติดแค่ตรงทางเข้าขนส่ง
แต่พอเลยมาขนส่งหน้าช่องของเราก็ยังติดอยู่เลยนะคะ ติดอยู่นะ
ก็ก็มันไปพันกับรถที่จะมาจากมาจากขาเข้ามาเพื่อจะไปเลี้ยวซ้ายไง อืมอืม
มันพันกันหมดทั้งเมืองเป็นถนนสายนรกอยู่นี่ตอนนี้ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ ไม่มีใครมาใส่ใจดูแล
เป็นไปได้ยังไง นะฮะครับ ครับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็เรื่องของปัญหาการจราจร
แล้วก็ทางเข้าขนส่งที่ต้องเข้าทางถนนวิภาวดีค่อนข้างจะแคบ
ผมเคยเข้าไปติดอยู่นั้นประมาณชั่วโมงกว่า นะฮะ เออ นี่ไม่อยากคิดภาพเลยอะอาทิตย์หน้า
จะต้องออกมากี่โมงเพราะว่าวันนี้ยังนั่งบ่นคุณสืบสกุลกับคุณสืบสกุลเลยนะคะว่า
ออกมาเร็วครึ่งชั่วโมงออกจากเวลาเดิมนะ
แต่มาถึงช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมง
นะครับก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ